เดี๋ยวมาตรวจสอบกันนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
จุดไหนต้องระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศกันบ้างนะครับ
มาตรวจสอบกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
เริ่มต้นในวันนี้กับเรื่องของการคาดการณ์อุณหภูมิที่จะเกิดขึ้น
หลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเตรียมพร้อมรับมือกันหน่อย
เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมินั้นจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศ

แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นในตอนเช้ากับตอนค่ำ
ที่สำคัญต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าหมอกหนาเหลือเกิน
ที่พื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกตอนบนยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นเนี่ยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มีกระแสลมตะวันตกนะครับ
อบเอาความเย็นจากเทือกเขาเฮียมาลัยเข้ามาแตะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับ
ทำให้จังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงราย
ในช่วงเช้าเนี่ยนะครับประมาณหกโมงเจ็ดโมงกับช่วงค่ำประมาณสี่ห้าทุ่มเนี่ยนะครับ
มีลมเย็นพัดมาเป็นระยะระยะหล่อเลี้ยงในช่วงเวลาดังกล่าว
จึงทำให้ช่วงเวลาดังกล่าวมีความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิในช่วงกลางวันค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ
ปัจจัยที่สำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้ตอนนี้อากาศอุ่นขึ้น
ก็คือเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับหรือว่ามวลอากาศเย็น
ล่าสุดตอนนี้ก็ค่อยอ่อนกำลังลงออกจากประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าจะอ่อนแบบนี้ต่อไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์นะครับ
แล้วก็ช่วงหลังกลางสัปดาห์มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มอีกครั้งหนึ่ง

ทำให้ความชื้นจากทะเลพัดเข้ามาเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ
ความชื้นเหล่านี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
ถ้าหากชื้นเยอะก็จะทำให้เกิดฝนแต่ว่าความชื้นนั้นค่อยซึมเข้ามา
เมื่อเจอกับอากาศเย็นในช่วงเช้าจึงสามารถที่จะทำให้เกิดหมอกแบบนี้เกิดขึ้นได้
ซึ่งบางจุดบางพื้นที่ที่มีป่าไม้เยอะมีความชื้นเยอะเนี่ยนะครับ
เสี่ยงต่อการเกิดหมอกหนาซึ่งอาจจะนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้
ยังไงช่วงนี้ขับรถต้องเปิดไฟตัดหมอกในช่วงเช้าด้วยนะครับ

นี่คือการคำนวณนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นในเมืองไทยของเรา
จะพบว่าตอนนี้เองกลุ่มก้อนเมฆยังคงบางตานะครับ
จึงทำให้แดดตอนกลางวันค่อนข้างร้อน
ทีนี้เดี๋ยวเราคำนวณไปในช่วงสองวันหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
พบว่ากลุ่มก้อนเมฆนั้นมีท่าทีว่าจะค่อยเขยิบเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กลุ่มก้อนเมฆจะเพิ่มขึ้น
ดังนั้นความแรงของแสงแดดในตอนกลางวันก็จะลดลง
แต่ว่าภาคเหนือฟ้ายังคงโปร่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ

พบว่าตอนนี้เองอุณหภูมินั้นมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

สูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
นี่คือต่ำสุดในช่วงเช้าที่ผ่านมา
จะพบว่าพื้นที่ภาคเหนือมีบางพื้นที่แถวฝั่งตะวันตก

ส่วนนี้ครับเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังกันหน่อย
ม่วงที่เห็นอยู่คืออุณหภูมิร้อนจัดนะครับ
องศาเซลเซียตปกคลุมเป็นแนวยาวเลยนะครับ
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างไล่ลงมาจนถึงภาคกลางตอนล่าง
ใครจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องระวังความร้อนแรงของแสงแดดที่เกิดขึ้น

มีลุ้นต่ำอยู่ที่ประมาณสิบสามองศาเซลเซียต

ก็เป็นอิทธิพลจากลมจากภูเขาฮิมาลัยที่เข้ามาหล่อเลี้ยงในบริเวณดังกล่าว
พรุ่งนี้ในช่วงเช้า ในบริเวณตอนกลางก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ

ในช่วงกลางสัปดาห์ยังพบว่าอุณหภูมินั้นยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงกลางวันนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ
ต้องระวังเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างยิ่ง
จากระวังเรื่องของสุขภาพแล้วการใช้ชีวิตต่างในระยะนี้
ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศรวมไปถึงติดตามประกาศต่างจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป